ที่บุรีรำนะคะคุณยายบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์เก็บเงินเก็บหอมรอมริบ
คนร้ายเป็นผู้หญิงมากันสองคนมาทำทีมาคุยกับคุณยายขอซื้อมะขามเปียก
คุณยายนั่งแกะมะขามเปียกอยู่เอามะขามเปียกขายเนี่ยนะ
แกะแบบเนี้ยทำทีเป็นขอซื้อสักพักนึงคุยไปคุยมา
คนหนึ่งขอเข้าห้องน้ำยายก็ใจดีให้กุญแจไปเดินไปเข้าห้องน้ำ
โอ้โห ทรัพย์สินคุณยายหายเป็นแสนนะคุณผู้ชมแล้วคุณยายบอกว่า
กว่ายายจะได้เงินมาเนี่ยนั่งแกะมะขามเปียกอยู่หน้าบ้าน
แล้วยายแปดสิบห้าแล้วนะคนร้ายเป็นผู้หญิงมากันสองคน
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีประมาณนี้นะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
เข้ามาในหมู่บ้านดงพัฒนาที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำ
แล้วมาคุยทำทีเป็นมาตีสนิทกับคุณยายอะค่ะคุณยายนั่งอยู่หน้าบ้าน
แกะมะขามเปียกอยู่มาบอกยายว่าเดี๋ยวขอซื้อมะขามเปียกจากยายหน่อยนะ
จะเอาไปทำน้ำจิ้มลูกชิ้น คนหนึ่งนั่งคุยกับยาย
อีกคนนึงออกอุบายว่าปวดท้องขอเข้าห้องน้ำ
คนที่นั่งคุยกับยายก็ทำเป็นคุยตีสนิทเนี่ย
ยายไปชี้เลยเนี่ยห้องน้ำตรงเนี้ยครับ
อีกคนนึงบอกขอเข้าห้องน้ำหน่อย ยายก็หยิบกุญแจ
ให้ไปเปิดประตูเองเลยด้วยความไว้ใจ อืม
นี่นะคะคุณยายบอกว่าแล้วตอนนั้นนะยายรู้สึกมึนยังไงก็ไม่รู้
แล้วคนร้ายพอเข้าห้องน้ำเงียบเลยหายไปนานเลย
สินคุณยายทั้งทองทั้งเงินหายนะคะ
คุณยายซ่อนเอาไว้ใต้ที่นอนหายไปเป็นแสนคุณผู้ชม
แล้วคนร้ายสองคนนี้ก็ขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไปคุณยายน้อยกระทะแก้วค่ะ
ผู้เสียหายนะคะคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบห้าแล้วนะคะ
คุณยายบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานี่ค่ะ
แล้วคุณยายบอกว่าที่คุณยายไม่รู้ตัวเลยว่าโดนหลอกเนี่ยนะ
เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นคนร้ายมากันสองคนคุยเก่งมากเลยอะ
คนนึงชวนคุณยายคุยแล้วบอกว่าเดี๋ยวขอซื้อมะขามเปียกคุณยายนะ
ปกติยายขายกิโลกรัมละหกสิบบาทคนร้ายบอกเดี๋ยวซื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบเลย
ให้เพิ่มไปอีกสิบบาทคุณยายก็ดีใจก็นั่งแกะมะขามเปียกใหญ่เลย
เนี่ยค่ะแล้วมันก็เนี่ยหลอกคุณยายเข้าไปขโมยของเฉยเลยนะคะ
คุณยายบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณยายก็เริ่มรู้สึกตอนที่หนึ่งในคนร้ายเข้าห้องน้ำครับ
มันนานผิดปกติแต่คุณยายบอกว่าคุณยายไม่กล้าลุกขึ้นไปดูด้วยซ้ำ
ไม่กล้าตุกติกไม่กล้าพูดอะไรเพราะกลัวจะโดนทำร้าย
เพราะอีกคนก็นั่งประกบยายอยู่ไงนั่งคุยกับยายอยู่นะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอะยายงั้นมัดจำค่ามะขามเปียกไว้ก่อนสามร้อยเดี๋ยวมาเอา
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปทั้งคู่หนีหายไปเลยคุณยายบอกเนี่ยซ่อนไว้ใต้ที่นอนแบบเนี้ย
โอ้โห คุณยายบอกว่าเริ่มรู้สึกแปลกมันดูมีพิรุษ
ไปตรวจดูในกระเป๋าผ้าของคุณยายอะค่ะมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
จี้ทองห้าสิบสตางค์เงินสดอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยนะคะทิ้งไว้แค่กระเป๋าสะพายให้ดูต่างหน้า
ยายไปบอกลูกสาวไปแจ้งตำรวจสพนสุวรรณนะคะ
คุณยายบอกว่านี่นะยายเนี่ยแปดสิบห้าแล้วนะ
กว่ายายจะหาเงินได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยนะยายนั่งแกะมะขามเปียก
เอามะขามเปียกไปขายครับกิโลละหกสิบ
แล้วยายก็เก็บเงินเป็นเงินออมสะสมเอาไว้ทำบุญอะ
แต่กลายเป็นว่าคนร้ายเนี่ยยายนั่งแกะแบบนี้แล้วอายุเยอะแบบนี้
มาทำกับยายได้ยังไงยายบอกยายบอกว่าเอาอย่างนี้
ถ้าคนร้ายสองคนนี้ดูข่าวอยู่กลับตัวกลับใจ
แอบเอาเงินแอบเอาทองของคุณยายมาคืนก็ได้นะ

ตามัวบัดนี้ก็ ข้อก็ที่เริ่มแห้ง บัดนี้มันออกไปจัก
ประมาณว่ามันสิถึงสี่แยกอ่า นี่ก็ได้นึกได้เข้าไปเบิ้งกระเป๋าตังค์
ไปเบิ่งกระเป๋าตังค์มันมีตั้งแต่ยามแล้วมันเอาไปเบิดแล้ว
อืมคือยายแกบอกแกก็ไม่รู้เหมือนจะโดนป้ายยาหรือเปล่า
ใช่แกบอกนั่งนั่งคุยไปคุยมามึนมึนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ก็เลยลุกไปตามไม่ไหวด้วย
ใช่ค่ะแล้วกลัวจะโดนทำร้ายด้วยนะคะครับตำรวจสพนสุวรรณบอกว่า
ก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็เห็นภาพมีรถจักรยานยนต์นะคะ
ท้ายหมู่บ้านนี่นะคะได้ภาพแบบนี้มานี่
ปิดบังใบหน้าหมดเลยถามว่ายากไหมผู้กำกับสพนสุวรรณ
พันธุ์ตำรวจเอกวิสิตบัวสง่าวงบอกว่ามันก็ไม่ง่ายในการติดตามตัวนะคะ
ก็เลยฝากบอกว่าใครเห็นผู้หญิงสองคนนี้
ใครมีข้อมูลเบาะแสให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
และถ้าหากว่ามีผู้เสียหายรายอื่นที่โดนกระทำแบบนี้
แล้วก็คนก่อเหตุลักษณะท่าทางแบบนี้
ให้รีบมาแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ

ก็ไปบอกตำรวจก็ได้นะฮะที่สพนสุวรรณนะฮะ
ได้ชัดเจนไว้ว่าคุณสองคนไม่เกี่ยวข้องนะครับ